การไว้อาลัย ในสถานที่ที่เกิดเหตุมีกิจกรรมคือมีคนไปไว้อาลัยทั้งช่วงสายๆรวมถึงกิจกรรมในช่วงเย็นนะคะฮะ ฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบกับความรู้สึก อันนี้ไล่เลียงตามเวลาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ช่วงสักประมาณเกือบเกือบเที่ยงอะค่ะ ที่เห็นชาวต่างชาติผู้ชายคนนี้เป็นชาวจีนนะคะ ครับ
นำช่อดอกไม้ มีดอกลิลลี่สีขาว แล้วก็ห่อด้วยกระดาษสีดำริบบิ้นสีขาวนำมาวางอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าสยามพารากอนเป็นการไว้อาลัย
เขาไม่ใช่คนในครอบครัวของเอ่อคนเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติเป็นชาวจีนเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้คือนายลี่ตงหยาง เขาบอกว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ขอเป็นตัวแทนเพื่อนร่วมชาติ รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วหลาย ๆ คนก็อาจจะหวั่นใจกับการมาเที่ยวประเทศไทย อืมแล้วเขาบอกด้วยว่าตอนนี้เป็นห่วง

ลูกค้าชาวไทยลูกค้าต่างชาติเนี่ยก็ค่อนข้างจะบางตาอาจจะไม่ได้คึกคักแบบทุกวัน
ก็มีนักข่าวเนี่ยแหละค่ะที่ไปติดตามสถานการณ์อยู่สำหรับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของห้างเนี่ย
ก็มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดในการตรวจตราเข้าออกห้างมากเป็นพิเศษนะคะ
ก็คือจะต้องผ่านเครื่องสแกนวัตถุแล้วก็มีการตรวจกระเป๋าอย่างเข้มงวด
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมจริงนะว่าเวลามีมาตรการแบบนี้แล้วเราไปใช้บริการ
เราต้องให้ความร่วมมือจริงเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
เพราะบางคนจะบอกว่าโหยเบื่อขี้เกียจเปิดกระเป๋า ต้องมานั่งเปิดกระเป๋าเปิดซิป
แต่ว่าที่ทำเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ทีนี้ตอนเย็นค่ะประมาณห้าโมงยี่สิบนาทีทางประธานกลุ่มเป็นหนึ่ง
อย่างนางสาวชลิดาพละมาศก็ได้มานำจัดกิจกรรมจุดเทียนไว้อาลัย
กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นตรงบริเวณลานหน้าทางเข้าออกประตูหนึ่งของสยามพารากอนนะคะ
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดเดียวกันกับที่นักท่องเที่ยวจีนผู้ชาย
เมื่อสักครู่นี้ที่มาวางช่อดอกไม้แสดงความอาลัย
เพื่อที่จะจุดแสดงความอาลัย
โดยประธานกลุ่มเนี่ยได้ นำเทียนไปแจกให้กับนักท่องเที่ยว ครับ

เธอบอกนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของชาวต่างชาติ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้มงวดในเรื่องข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน
ซึ่งเธอบอกว่าอยากให้มีการปรับแก้ไข